จับปูแล้วไปจับปลากันต่อดีกว่านะคะที่บึงพันชนะอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เขาก็เกณฑ์นักตกปลาจากทั่วประเทศเลยนะว่าใครมีความสามารถมาจับปลาแข่งกันเถอะนะคะ
นี่ถือว่าเป็นการร่วมกันจับปลาครั้งแรกในรอบสิบปีเลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่นักตกปลาจากหลายพื้นที่กว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
แห่ซื้อบัตรมาร่วมจับปลาในบึงพันธนะเนื้อที่กว่าห้าสิบไร่
ตำบลพันชนะอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
มากันตั้งแต่เช้าค่ะอากาศหนาวเย็นแค่ไหนก็บ่อยยั่น
นี่นะคะ เห็นหลายๆคนนะคะลงไม้ลงมือเรียกว่าลงปลา
ลงปลาหมายถึงลงไปจับปลานั่นแหละ
แต่ละคนก็นำอุปกรณ์ต่างก็มีทั้งแหมีทั้งยอ
เอามาลุยจับปลาในบึงกันคึกคักเลยค่ะ

บางส่วนก็ใช้วิธีอยู่บนฝั่งแล้วกันนะ
ยืนทอดแหอยู่ริมฝั่งแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าชาวบ้านได้จับปลากันได้มากมายทีเดียวนะคะ
มีหลายคนจับปลาบึกขนาดใหญ่น้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัม
โอ้โหจับได้แบบ นี้ยังไงคุณ อืม คุ้มนะ โอ้โฮ
ดีใจสินะคะเพราะว่าเอาไปขายได้ถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
แล้วเป็นยังไงคูณสิบกิโลก็พันหนึ่งนะ
เรียกว่าจ่ายตังค่าซื้อบัตรร้อยหนึ่งคุ้มและแค่นี้นะคะ
นายสมชายกายสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านพันชนะหมู่หนึ่ง
บอกว่าบึงพันธนะแห่งนี้นะคะขุดลอกมานานกว่าสิบปี
ลึกกว่าสองเมตรไม่เคยเปิดให้จับปลาเลยนะคะ
นี่จึงเป็นครั้งแรกคนก็เลยให้ความสนใจมาจับปลากันมาก
ส่วนรายได้จากการซื้อบัตรตกปลาก็จะนำเข้าสมทบกองทุนหมู่บ้าน
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมต่อไปกันด้วย
โอ้โห ร่วมมือร่วมใจกันจับปลาแบบนี้
ก็สร้างความสามัคคีได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะเป็นยังไงไปจับปลากับเขาไหมคุณอัญชนะ
คุณชนะเขาจับไม่ได้จับปลามือเปล่าสองมือ

แต่วันก่อนก็มีข่าวเด็กเขาจับปลาสองมือได้อย่างยอดเยี่ยม
คุณก็เลยไปเรียนจากเขา ใช่ไหม?
หรือว่าคุณจะไปสอนเขาเพราะคุณจะจับปลาสองมือ
เป็นผู้ เชี่ยวชาญในการจับปลาสองมือ ปลาสองมือ
เทคนิคสำคัญก็คือการเว้นเวลาให้ดี

ใช่ในการจับมาไง จับพร้อมกันมันหลุด ดีเพราะถ้าจับพร้อมกัน

เดี๋ยวพอแล้วขอบคุณคุณผู้ชมก่อน
ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ร่วมส่งไลน์กันเข้ามาร่วมสนุกกับเรา
มีหลายข้อความที่โดนใจอยากจะอ่านสักข้อความหนึ่ง

มาจากคนโสดเขาบอกว่าความรักก็เหมือนยาขมกินขนมดีกว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้คนโสดที่เข็ดกับความรักกินขนมกันนะครับ
ใช่ทิ้งท้ายอีกหนึ่งคำคมแล้วกันค่ะ
ความรักก็เหมือนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่รู้จักจำ

ความรักไม่ใช่ของฟรีถ้าจะให้ดีให้แม่มาขอแล้วกันนะ
คนนี้แหมผมชอบอันสุดท้ายนี่แหละ